มีคุณตาวัย เจ็ดสิบห้า ปีขับรถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่คุณตาบอกว่าสาเหตุที่คุณตาขับรถไปชนรถคันอื่นเพราะอะไรรู้ไหม
หักหลบคนข้ามถนนหรือผีก็ไม่รู้
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ถนนจรรยานนท์อำเภอบางวัว
ขออภัยตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับ
โดยตำรวจพร้อมทีมอาสากู้ภัยเข้าตรวจสอบพื้นที่
พบผู้บาดเจ็บสองคนครับเป็นชายไม่ทราบชื่อ
อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สัญชาติบังกลาเทศ

เจ้าหน้าที่เร่งทำการปฐมพยาบาล
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
โดยมีคุณตาชวนจันเกษมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี

เห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งข้ามเลนมา

เห็นเหมือนคนรูปร่างอ้วน
วิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถกระทันหัน
ตัดสินใจหักหลบทันทีนะครับ
โดยไม่ทันเห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่มาจากทางตรง

ส่วนรถจักรยานยนต์และคนที่เขาเห็นว่าวิ่งข้ามถนนตัดหน้าเนี่ย
กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
ฟังเสียงของคุณตาชวนเล่าให้ฟังหน่อย
คุณตาบอกไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่านะ
คนไหนคนขี่วะเนี่ย

นี่แหละครับก็คุณตาก็ภาวะแหละ

ไม่รู้ว่าใครข้ามถนนตอนนั้นด้วยนะฮะ
รถจักรยานยนต์และเกิดอุบัติเหตุจนเด็กเสียชีวิตนะครับ
เกิดขึ้นที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลย
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันบนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่ง
ใกล้พื้นที่บ้านแสนศุกร์เมื่อช่วงค่ำวานนี้
เป็นเหตุให้เด็กชายสารวุฒิหนูช่างสิงอายุ สิบเอ็ด ปีเสียชีวิต
จากการสอบสวนนะครับทราบว่าเด็กชายสารวุฒิเนี่ย
เค้กจะไปฉลองวันเกิดกับเพื่อน
แล้วก็กินไก่ปิ้งขณะขับขี่ไปด้วยคุณ

อีกมือนึงก็ถือไก่ปิ้งกินไปด้วยนะครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักไปชนด้านข้างของรถบรรทุกหกล้อ
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตนะครับ
ขณะที่นายคณาวุฒิพระโทคนขับรถบรรทุกก็รอให้การกับตำรวจโดยไม่ได้หลบหนี
ด้านทีมอาสากู้ภัยนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลเลย
ก่อนติดต่อญาติให้ทราบต่อไปแล้วก็มารับศพไปทำพิธีทางศาสนานะครับ